ว่าเรื่องต่อไปก็ต้องให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณพ่อมอสปฏิพาณเพราะว่า
หลายคนตกอกตกใจเอามือทาบอกเลยนะ
โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็
ไม่ปล่อยให้ฆ่าสายตาเลยเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
กับลูกสาวคนที่สองก็คือน้องสวรรค์นะคะน้องสวรรค์เนี่ยเท้าเข้า
ไปเกี่ยวกับลวดล้อจักรยานจนเนื้อหลุดออกมาเลยช่วงเดือนก่อนนี่เองล่าสุดได้เจอคุณพ่อมอสในงานบวงสรวงซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองพ่อมอสก็เลยเล่าอุทาหรณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นให้ฟัง
ซึ่งคุณพ่อมอสก็ยอมรับนะว่าเป็นความประมาทของตัวเอง
ที่พยายามระวังแล้วแต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดจนได้
สำหรับใครที่เป็นห่วงน้องสวรรค์นะคะ
บอกข่าวดีนะคะว่าตอนนี้อาการของน้องดีขึ้นมากแล้ว
พ่อมอสบอกว่ากลับมาสนได้เหมือนเดิมแล้วครับ
ขี่จักรยานไปคือลูกซ้อนท้ายแล้วก็เสียงดังแก๊ก
ผมก็เบรกแล้วหันกลับไปดูปุ๊บ
ก็คือปกติเท้าคนเนี่ยนิ้วเท้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันบิดกลับไปข้างหลัง

เห็นโอ้โหแบบหลับตาแบบช็อก
คือเด็กอะครับขาเนี่ยปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
ก็คงจะไปถึงตรงตรงกลาง
ที่เหยียบนะครับรองเท้าใหญ่แล้วก็ มันมันเกี่ยวรองเท้าเข้าไปก่อน ก็เลยหลุด
เข้าไปตอนทำแผลก็ไม่ร้องเลยเขาก็ เออนึกว่าแบบจะร้อง ร้องจนแบบ ก็
ก็เขาก็แบบอดทนคืนนั้นผมก็นอนไม่หลับแล้วก็บอกบอกกับเมีย
บอกว่า พี่ทำไมพี่ปล่อยให้ลูกเป็นอย่างนี้เมียก็ปลอบ
บอกว่าไม่มีใครอยากให้เป็นหรอกพี่อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยผมก็นั่งบน
อยู่นั่นแหละ โหยทำไมพี่ต้อง เออรู้งี้พี่แบบโทรให้เกมมา
รับไม่ต้องมาซ้อนพี่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็พูดอยู่แน่บอก
พอแล้วพี่มันอุบัติเหตุอะอะไรอย่างนี้เราก็พยายามโทษตัวเอง
สวรรค์บอกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อเอาหวันซ้อนท้ายแล้วหวันขาติดอีก